คือจริงวิวคิดว่าแต่ละท่านนะคะมีความคิดที่ดีทุกท่านในการที่อยากพัฒนาประเทศ
แล้ววิวคิดว่าใครไม่ว่าที่มาเป็นรัฐบาลเนี่ยทุกคนก็อยากจะทำให้ประเทศดีกันทุกคนแหละค่ะ
แต่มันก็ยากใช่ไหมคะ ไม่มีใครคงอยากที่จะมาแบบบริหารประเทศ ครับ
แล้วทุกๆวันก็โดนคนด่าตลอดเวลา แต่ทีเนี้ยวิวมองว่าการเมืองไทยเนี่ย
เรายังมีปัญหาอยู่ก็คือเรื่องของความขัดแย้งไงคะ
เพราะว่าวันนี้ไงคะความเหลื่อมล้ำก็ไม่ได้ถูกแก้
เรื่องของกระทรวงเรื่องของสาธารณสุขก็ไม่ถูกแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข
เพราะทุกวันนี้เนี่ยพอมีอะไรตามหน้าหนังสือพิมพ์นะคะ
พอดีฉันจะส่งข่าวอะไรที่เป็นเรื่องสร้างสรรค์เนี่ย
ไม่ได้รับการออกข่าวค่ะจะต้องเป็นเรื่องที่แบบ ดัง นะคะ ขาย ได้
เรื่องที่ต้องแบบสู้กันอย่างนี้นะคะ

แล้วอย่างนี้คือก็อยากจะให้แบบว่าพบกันคนละครึ่งทางได้ไหม
อย่างเช่นยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีถ้าใช้ไปแล้วมันไม่ work
ก็ไปแก้กันสิคะในสภาเราก็เลือกตั้งไงคะ
เดี๋ยวเราเลือกตั้งเสร็จเราได้สส.
เราก็ไปว่ากันในสภาแล้วก็ให้จบว่าจะแก้อะไรอย่างเงี้ย

ครั้งที่สองครั้งที่ผ่านมาอาจจะไม่สำเร็จ

ครั้งนี้สำเร็จไม่สำเร็จไม่ทราบค่ะ
รู้แต่ว่าเต็มที่ค่ะนักกีฬาอยู่แล้วค่ะ

เราทำให้ดีที่สุดถึงแม้หลัง ยี่สิบสี่ มีนาเราอาจจะสมหวังหรือไม่สมหวัง
แต่วิวก็ภูมิใจในตัวเองค่ะที่ทุกวันนี้เนี่ย
พยายามเอาหน้าตัวเองไปรับแดดนะคะ
เดินเคาะประตูบ้านนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะ

คือเราภูมิใจไงเราได้ไปคุยกับประชาชน
ทุกวันที่เราเดินไปเนี่ยเราเจอเพื่อนเพิ่มขึ้น อ่า

คุณวิว กลับ มาที่ยุทธศาสตร์ ชาติก่อน ยี่สิบ ปี มีเขาท้าแบบนี้นะ เออ
แสดงว่าคุณก็ไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วมันติดขัดเข้าไปแก้
ใช่ค่ะ แล้วก็แก้แล้วก็ปรับกันไปคือ
ไม่อย่างนั้นอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการที่ว่ากันอยู่อย่างเดียวว่า
อันนี้ก็ไม่ดีไอ้นั่นก็ไม่ดีก็เถียงกันไปเถียงกันมา
ก็คือก็มันมีแล้วอะเราก็เออใช้ไปก่อน
แล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็จะไปเกิด ปัญหาถ้ามันไม่ดี
ถ้ามันไม่ดี ก็เหมือนเรากำลังขับรถใช่ไหมคะ ค่ะ
เราซื้อรถมาใหม่คันนึงอะมันรถป้ายแดงอะ
คุณจะไปให้มันแก้เลยไหมล่ะตั้งแต่แรก
ถ้าคุณขับไปมันเสียคุณก็เอาไปซ่อมสิคะแค่นั้นเองค่ะ
พรรคนี้เนี่ย จุดยืนชัดเจน No problem เห็นไหมล่ะชัดเจน No problem No problem.